คุณผู้ชมใครที่กำลังทำกับข้าวแต่งหน้าก้มหน้าอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เงยหน้าดูจอหน่อย
แป๊บนึง ช่วยดูหน่อยค่ะช่วยพวกเราดูว่าที่เห็นต่อไปเนี้ย
คนหรือผี แล้วมายืนอยู่ตรงนี้ตรงทางโค้งด้วย เอาอีกแล้ว

หายไหม เห็นปะ
เห็นยังคุณผู้ชม น่ากลัวและหวาดเสียว
คนพี่เบิร์ตคน อ่ามีขาหัวพี่ มีขา
โหไม่เห็นว่าแต่คนมีขาเพราะว่าถ้าผีเนี่ย
ตามท้องเรื่องคือไม่มีขา
เพราะว่านุ่งแดงดูไม่ใช่ผีแล้วไม่ใช่ผีตามท้องเรื่อง
เดี๋ยวมาเฉลยว่าสรุปแล้วมันคืออะไรคุณผู้ชมแต่บอกจุดก่อนละกัน
เผื่อคุณผู้ชมแฟนข่าวของเราเคยผ่านไปจุดนี้แล้วเคยเจอ
คอมเมนต์มาบอกหน่อยนี่คือถนนสายสังคลบุรีค่ะ
ด่านตรวจสะพานรันตีที่กาญจนบุรี
เพราะว่าตอนกลางคืนอะมันเป็นทางโค้งตรงนี้ด้วยอะค่ะโอ้
พอมายืนอยู่ตรงนี้จะชนหลายรอบแล้ว
อันนี้จากการคาดการณ์นะเขาน่าจะเป็นคนสติไม่ดี
หรืออาจจะแกล้งอาจจะแกล้งเป็นผี

จะมายืนกลางดึกกลางดื่นแบบนี้

แต่หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ๊ยไม่ใช่หรอก
เคยมีคนที่ขับผ่านเส้นนี้ตอนกลางวัน
เดินกลางถนนแบบนี้แหละคงจะเป็นคนเดียวกันแน่เลย
ดังนั้นค่ะพอคลิปนี้โพสต์ไป
ก็เลยอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อย
บางทีมันเป็นอันตรายไงกับคนที่ใช้รถใช้ถนน
เพราะเขามาอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าทำความเร็วมา
บางทีคนขับเองก็อาจจะตกใจเกิดแบบหักหลบมา
ชนเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ